แล้วก็มาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของเขานั่นเองค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็มีการสอบสวนโลกนะคะแล้วก็ได้ข้อมูลออกมาเป็นชาร์จเลยคุณผู้ชม
ซึ่งข้อมูลนี้นะคะก็ทำให้เราได้เห็นนะคะว่านี่ตามนี้เลยนะคะว่าพบนะคะว่ามี สาม กลุ่มเชื่อมโยงกันด้วยงานเลี้ยงค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะมีผู้ติดเชื้อจากเหตุการณ์ทั้งหมดรวมกัน สิบเก้า รายค่ะ
พอเป็นข่าวออกมาแบบนี้คุณผู้ชมกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างหนักเลยทีเดียวล่ะค่ะ
จากงานวันเกิดนี้คุณผู้ชมในช่วงเวลาที่มีโรคระบาดโควิดแบบนี้ค่ะ
แม้จะป้องกันและปฏิบัติตัวตามมาตรฐานทุกอย่าง แต่พอรู้ว่ามีภาวะเสี่ยงก็รีบไปตรวจผลออกมาก็รีบแสดงตัวแสดงไทม์ไลน์อย่างเร่งด่วนไม่มีการปกปิดใดๆน้อง มีส่วนผิดแต่ไม่ใช่ความผิดของเขาหรือใครทั้งหมดแล้วตอนนี้ร่างกายของน้องกำลังป่วยแต่สิ่งที่ป่วยกว่าคือหัวใจอืมค่ะอืม และความรู้สึกของ เขา ช่วยให้กำลังใจน้องทีอันนี้ก็คือผู้จัดการเขาก็ออกมาโพสต์นะ คะ ใช่ซึ่งก็มีคนในวงการนะคะเข้ามาแสดงความห่วงใยแล้วก็ให้ อืม ค่ะ ค่ะอ๋อ ชี้แจงแทน
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นค่ะที่จะต้องดูแลตัวเองนะคะ
อย่างแรกเลยก็คือปฏิบัติตัวตามที่รัฐบาลเขาบอกกันทุกวันทุกวัน
สวมหน้ากากเว้นระยะห่างพกเจลล้างมือบ่อย
และที่สำคัญถ้ารู้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงกักตัวค่ะ
กักตัวแบบไม่ใช่กักตัวแบบแล้วออกไปข้างนอกได้
คือกักตัวต้องอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวไม่ไปพบเจอใคร

แต่ก็ต้องขอขอบคุณหลายคนนะคะที่ออกมาบอกไทม์ไลน์ของตัวเอง
ยอมรับ ใช่ยอมรับสังคมช่วยเหลือรับผิดชอบสังคมแบบนี้นะคะมันก็จะช่วยกันได้นะคะ แบบไม่ปิดบัง
แล้วก็มีหลายเรื่องอย่างเช่นที่หลายคนก็ถามกันมาเยอะเลยว่าตก
ราคนนั้นคือใคร ใช่นักแสดงนักร้องอายุ ยี่สิบสาม ปีที่อยู่ในไทม์ไลน์นั้นเป็นใครนะคะ
ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยคือมันต้องรอทางกระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาชี้แจงนะคะ
ซึ่งเรารู้หรือไม่รู้ก็ตามแต่เราก็ไม่สามารถพูดได้นะคะ
ต้องเคารพเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผู้ป่วยด้วย
ต้องนะคะการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยจริงถ้าไม่ใช่ดาราสังเกตดูนะเขาจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูล
เขาจะเปิดเผยแต่ไทม์ไลน์เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปโจมตีกันค่ะอย่าง